เอาอีกหนึ่งเรื่องไปดูวิธีกรรมของนักย่องเบากันหน่อยทำทีเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ
เดินไปในโรงแรมห้องไหนเขาเปิดอยู่แบบไม่มีคนไปหยิบของเข้ามา
เอาเงินที่ได้นะไปกินหรูอยู่แพงอยู่สบายปนเปลืองผู้หญิงไปสร้างบ้านให้
เช่ารถหรูขับสบายอกสบายใจตอนไปจับจับได้ตอนอยู่กับแฟนพอดีพอดี
ค่ะนะฮะนี่เอากระเป๋าของคนอื่นเข้าไปนะกล้องวงจรปิดก็เนี่ย
เห็นภาพผู้ชายคนนี้เป็นคนร้ายแต่งกายดีเชียวเหมือนนักท่องเที่ยวเลยครับ
นะสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสวมหมวกเหมือนไปเที่ยวทะลงทะเลนะฮะ
ในพื้นที่อ่าวนางของกระบี่นะก็ตะเวนไปตามโรงแรมตามห้องพักต่าง
ถ้าห้องไหนเปิดห้องพักไว้เจ้าของไม่อยู่ก็จะใช้บัตรการ์ดแข็งแข็งเนี่ย
เข้าไปแล้วก็ไปขโมยของข้างในเดินไปหน้าตาเฉยแบบนี้
เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอะครับเดินเข้าไปใส่วงใส่แว่นด้วย
ตอนเข้าไปตัวเปล่ากลับออกไปมีกระโปรงกระเป๋าทรัพย์สินมีค่าของคนในห้องออกมาด้วย
สุดท้ายเนี่ยคนที่เขาเป็นเจ้าของก็ไปแจ้งความมาที่สอนอเป็นสถานีตำรวจภูทรนะสพอ่าวนางที่กระบี่
มูลค่าความเสียหายประมาณสักสองแสนบาทได้นะครับ ล่าสุดจากหลักฐานทั้งหมดที่มีตำรวจทำงานเร็วครับ
ไปเจอนุ่มคนนี้กำลังเดินกับแฟนสาวเลยก็เลยไปแสดงตัวขอเข้าจับกลุ่ม
นายคนนี้ชื่อว่านายมฤทธิเมษสิงหาอำเภออายุสี่สิบปี
เดิมเป็นคนกรุงเทพครับอยู่ตอนเมืองแต่ไปก่อเหตุอยู่กระบีนู่น
ในเบื้องต้นสอบไปสอบมาก็สารภาพแล้วครับผมไปก่อเหตุในพื้นที่อ่าวนางกระบี่จริง
ก็ไปตะเวนขโมยของทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวในโรงแรมหลายรายการครับ
ส่วนเงินทรัพย์สินนั้นก็เอาไปสร้างบ้านให้กับแฟนสาวเขา
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าการติดตามเส้นทางของผู้ต้องหานั้นเนี่ยพบว่า
หลังก่อเหตุนะจะมีการตะเวนพาผู้หญิงไปเที่ยวตามจุดนั้นจุดนี้สถานที่ต่าง
จังหวัดใช้เงินฟุ่มเฟือยเปิดห้องพักหรูเช่ารถหรูรถแพงขับ
อะไรแบบนี้นะนอกจากนั้นยังพบว่าเคยตะเวนก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งตั้งแต่เป็นเยาวชนน่ะ
โดนจับไปแล้วพ้นโทษมาสองปียังมาก่อเหตุอีกสุดท้ายก็โดนจับแล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามโรงแรมหลายแห่ง